มีเมียเด็กต้องมันตัวเช็คร่างกาย
นึกอายเป็นลูกผู้ชาย ต้องกล้า คุณแต่งชุดนี้ร้องเพลงนี้ได้เหมาะสมมาก อิงฟ้าไงอิงฟ้าเขาก็ร้องเพลง เป็นนางงามแล้วเป็นนักร้องได้ด้วย
แต่อิงฟ้าร้องเพราะนะแต่เชอรี่ไม่ใช่
จะบอกว่าอย่างนี้ที่ร้องเพลงนี้ขึ้นมาเพราะ
ว่านึกถึงตลกคนหนึ่งพี่เจเรเชิญยิ้มหอมแก้มใคร

เล่าให้ฟังอาจารย์เรเนี่ยมีภรรยาเด็กอายุห่างกันเท่าไหร่

ปีได้ไหม ยี่สิบ เออน่าจะเกินยี่สิบนะ
เกินยี่สิบอุ้ยพลอยตาถึง
นี่อายุห่างกันถึงสามสิบปีเลยทีเดียวนะคะ
โดยคุณพี่เจรของเรานี่นะคะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ไม่เคยมีเรื่องรักระหว่างวัยเลยปัญหาอายุต่างกันเนี่ย

น้องคอยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลย
แต่จะมีบ้างว่าด้วยความที่เราเป็นผู้ใหญ่เนาะอาจจะดุน้องไปบ้าง
แต่เราดุก็เพราะว่าต้องการสอนภรรยาไม่ใช่ว่าต้องการดุเพราะข่มนะไม่ใช่นะคะ
ส่วนน้องใบตองเองนี่นะเขาก็เข้าใจไม่เคยโกรธเลยค่ะ
ทุกวันนี้ชีวิตแฮปปี้มีความสุข
เหตุผลที่ไม่กลัวโดนหลอกเพราะอะไรรู้ไหม

ไม่เอาคำของคนอื่นมาตัดสินของเรา
ว่าคนนู้นเขาดูถูกเราคนนี้เขาว่าเรา
คนนั้นเขาว่าเราเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาครับ
น้องเขาเนี่ยน้องเขาก็ดูแลเราดี
แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะอยู่กับเราจนกว่าเราจะไม่มีแรง
คือหมายความว่าเขาจะเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เรา
พูดง่ายเราก็ดีใจเนาะ

เราก็เลยกลายเป็นเด็กไปโดยอัตโนมัติเลย
เดี๋ยวนี้หน้าตาตึงขึ้นเยอะเลยนะ
แฮปปี้ฮะตอนนี้แฮปปี้มากครอบครัวแฮปปี้มาก
เข้าใจแล้ว

จะมาหลอกอะไรล่ะมีแต่ความรักให้ล้วนเลย

ตอนนี้ก็สวยเดี๋ยวนี้เขาสวยสตาร์
อนนางงามวันนี้ใจร้ายกระเทียนมากเลยนะคะ

ไม่ เนี่ยคุณก็ขยี้จังเลย ใช้คำนี้
คำนี้ดีกว่าจะสารรูปไหน
รุนแรงกับแม่เหลือเกิน